ค่ะมาปิดท้ายที่เรื่องของแฟชั่นอย่างที่คุณอาริยาเกริ่นเอาไว้
เป็นแฟชั่นเกี่ยวกับการแต่งกายของน้องนักเรียนที่โรงเรียนนี่แหละคุณผู้ชม
แต่ไม่ได้แต่งกายผิดระเบียบนะ
เป็นสิ่งที่ทางโรงเรียนนั้นตอบสนองนโยบายรัฐบาลในการใส่ผ้าไทยทุกวันศุกร์ค่ะ
โดยนักเรียนโรงเรียนอนุบาลจังหวัดพิศนุโลกก็แต่งกายกันมาอย่างน่ารักทีเดียว
ส่วนที่มหาสารคามค่ะนักเรียนวิทยาลัยอาชีวศึกษาก็ใส่เสื้อผ้าลายดอกมากันสวยงามแบบนี้คุณผู้ชม

ซึ่งเป็นผ้าลายโบราณเป็นเอกลักษณ์ของจังหวัดมหาสารคามนี่แหละ
ทุกๆวันศุกร์ค่ะนักศึกษาวิทยาลัยอาชีวศึกษามหาสารคาม
แต่งกายด้วยผ้าพื้นเมืองสวมใส่ผ้าถุงลายสร้อยดอกหมาก
ตามนโยบายของนายโชคชัยเดชอมรทันผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคาม
ที่ให้ทุกภาคส่วนสวมใส่เสื้อผ้าลายดอกหมาก
ซึ่งเป็นผ้ามัดหมี่ลายโบราณและถือว่าเป็นเอกลักษณ์ของจังหวัดมหาสารคามนี้นะคะ
ครูอาจารย์นักเรียนก็ใส่กันหมด
นายสุคลนาเมืองรักผู้อำนวยการวิทยาลัยอาชีวศึกษามหาสารคาม
บอกว่าคณะครูอาจารย์ก็เห็นตรงกัน
ว่าให้นักศึกษาสวมใส่ผ้าสิ้นลายสร้อยดอกหมาก
ในรูปแบบและสีเดียวกันมาเรียนทุกวันศุกร์
ก็จะเห็นว่าแต่งกายมาเหมือนกันเลย
เหมือนเป็นยูนิฟอร์มอีกแบบนึงนั่นแหละครับซึ่งผ้าลายดอกสร้อยดอกหมากที่ทำมาตัดนี่นะคะ
ก็สั่งมาจากกลุ่มหัฐกรรมทอผ้าบ้านน้องเขื่อนช้าง
มีทั้งแบบผ้าทอและผ้าพิมพ์ลาย
สีดั้งเดิมก็คือสีน้ำตาลค่ะ
ออกแบบให้เป็นผ้าสิ้นหรือกระโปรงยาวคลุมเข่า

ส่วนนักศึกษาชายจะออกแบบโดยตัดเป็นเสื้อสีน้ำเงิน
แล้วก็นำผ้าลายสร้อยดอกหมากนี้มาตกแต่งลวดลาย

สร้างความภาคภูมิใจให้กับชาวชุมชนแล้วก็สร้างรายได้

อันนี้ผู้ชายที่ใส่เสื้อสีน้ำเงิน
ค่ะแล้วก็ ผู้หญิงใส่เหมือนพระสิ้นนะ
ใช่สวยงามเป็นระเบียบนะ

โรงเรียนโรจนวิทย์มาลาเบียงอำเภอเมืองพิศนุโลก
รักมากเราเห็นผู้ใหญ่ใส่ชุดไทยไม่แปลกเท่าไหร่นะ
แต่ว่าเด็กใส่ชุดไทยแปลกแต่ว่ามีความน่ารักมากเนี่ยดูสิ
เหมือนเขาจะไปประกวดเลยหนูน้อยสงกรานต์อะไรแบบนี้ ครับ
พีแต่ละคนนะคะน่ารักเก๋ไก่
เป็นนักเรียนชั้นอนุบาลตั้งแต่อนุบาลหนึ่งถึงอนุบาลสาม

ชุดไทยตัดจากผ้าไทยหรือว่าผ้าพื้นเมือง

เป็นการแต่งกายตามนโยบายรัฐบาลด้วยนะคะ

ใช่คราวนี้ก็ลงมาถึงเด็กกันบ้างนะคะ
นายชูชาติกีฬาแปงผู้ว่าราชการจังหวัดพิศนุโลก
ขอความร่วมมือโรงเรียนนะคะให้
ให้ผู้ปกครองจัดหาชุดให้กับน้องมาใส่
ซึ่งผู้ปกครองทุกคนก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี
นอกจากนี้แล้วเนี่ยนอกจากจะให้น้องแต่งกายด้วยชุดไทยแล้ว
ทางโรงเรียนก็ยังจะสอนเกี่ยวกับขนบธรรมเนียมประเพณีไทย

คือสอนเพิ่มไปนอกเหนือจากวิชาปกติที่สอนอยู่แล้ว
ดีนะพอวันศุกร์แต่งชุดไทยเด็กก็จะอาจจะเรียบร้อยขึ้นไง
เดินเรียบร้อยนั่งเรียบร้อยระวัง
แล้วก็รักษามารยาทความเป็นไทยมากขึ้น
วัยรุ่นปัจจุบันห่างหายจากชุดไทย

พอโตมาก็จะคุ้นชินกับชุดไทยที่สวยงาม
แต่ว่าช่วงหลังเห็นกระแสเรื่องนี้มากขึ้นนะ
ไม่ใช่แค่ใส่อยู่ในเมืองไทยเวลาไปต่างประเทศ
ใส่ ไปเที่ยว เออแล้วคนต่างประเทศเขาก็ชอบนะฮะเขาก็ยิ้มแย้มแจ่มใสเขาชอบใจนะครับ บางทีใส่ชุดไทยไปเที่ยวต่าง ประเทศ ค่ะ